เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงแรกนี้นะคะก็หลายคนเนี่ยเข้าไปทักทายเราทาง
คุณผู้ชมเรียกได้ว่าจะต้องสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเราได้อย่างแน่นอน
เฉพาะคนที่ชื่นชอบน้องแมวแต่ว่าพูดถึงแมวเนี่ยหลายคนก็มองว่า
มันอาจจะเป็นสัตว์นำโชคใช่ไหมเขาถึงมีแมวกงแมวกวัก
แต่แมวตัวนี้คุณผู้ชมมันเป็นแมวตัวจริงเสียงจริงอะมันกวักด้วยอะค่ะ
ไปดูดีกว่าว่ามันหน้าตาน่ารักขนาดไหนค่ะ
อ่านี่ไงคะ
เห็นแล้วอยากมีไว้สักตัว

เอาตัวขยับได้เนี่ยนะ
ขยับได้เนี่ย อันนี้กวักได้สองมือ

ลังล้นจริงเพราะว่ามันคือแมวตัวจริงค่ะ
แมวข้างนี่แมวกวักเราเคยเห็นกันอยู่แล้วใช่ไหม
ส่วนแมวตัวข้างเนี่ยเห็นเพื่อนกวักอยากกวักบ้าง
ทั้งกวักทั้งเขียทั้งส่องทั้งมอง

มีอีกไหมอีกสักหลายตัวไหม
หน่อยไหมน่ารักจริงคุณผู้ชมแหม แมวเขาก็แสนรู้น่ารักเหมือนกันนะ
คือแมวตัวจริงเนี่ยมันก็สงสัยว่าตัวนี้ทำไมมันกวักจริงกวักจัง
มันก็เลยลองทำบ้างพอทำไปทำมามันชักเมื่อย
มันก็เลยต้องสงสัยว่าไอ้ตัวข้าง เมื่อยไหม
ทำไมมันไม่เมื่อยมันถึงได้กวักได้กวักดีกวักทั้งวี่ทั้งวัน
ทำไมเมื่อยทำไมเธอไม่เมื่อยเธอเธอเมื่อยไหม
ก็ไม่หยุดเนี่ยไปสะกิดเพื่อนก็แล้วถามก็แล้วทำบ้างทำ
ทำไปทำมาเอ้าเมื่อยครับ เอานี่นี่กวักได้ทั้งวันเหมือนกันหรือเปล่า

อันนี้เหรอคะอันนี้เรียกว่าอย่าใส่แล้วว่ากินเลยดีกว่า

กแลเปียกพอดี น่ารักดีคุณนะเห็นน้องแมวเขาเลียนแบบพฤติกรรมของสิ่งของ
คือแมวชอบอะไรที่มันเคลื่อนที่มันขยับได้อยู่แล้วแหละใช่ไหม
เห็นแมวกวักก็เฮ้ยทำไมแมวตัวนี้กวักได้ท่าเดียว
ทำไมฉันทำได้สองข้าง

อมยิ้มเช้าแบบนี้นะครับ